คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับโดมปกรณ์ลำเพิ่งจะคลอดซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดออกมา
นั่นก็คือน้องเมธันนั่นเองนะคะ
สำหรับซิงเกิ้ลใหม่นี้มีเป็นเพลงที่มีชื่อว่า
เสียงขอร้องของคนเสียใจ
แนวเพลงยุค เก้าสิบ แบบเนื้อหาเศร้าๆเลยนะคะ
งานนี้นักร้องหนุ่มแง้มว่าเมธันเนี่ยมาเป็นสไตลิสต์
ดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของนักแสดงในมิวสิกวีดีโอ
นอกจากนี้ทั้งโดมแล้วก็เมธันเอง
ยังขออัปเดตเรื่องงานวิวาที่จะเกิดขึ้นในอีกสี่เดือนข้างหน้าด้วยค่ะ

ร้องของคนเสียใจเพลงป๊อปย้อนกลับไปในยุคแบบเก้าสิบเลยการเรียบ
เรียงมีบรรยากาศเหมือนมันยุคเก้าสิบมากกว่านั้นแล้วก็ไม่ได้
เค โฟร์ตี้เอท เป็นนางเอกครั้งแรกของเนยเลย จะเริ่มแตก โอ้โห

เขาก็ถามเขาบอกว่าพี่โดมถ้าเกิดเจ้าสาวเป็นหน้าม้าได้ไหม

ไม่เป็นไรยังไงก็มีแล้วแหละคุณสา

จะสวยมากสวยน้อยแต่ก็มีเป็นตัวเป็นตนของตัวเอง ใช่